คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะประเด็นร้อนของสังคมอย่างกรณีที่
ครูโรงเรียนชื่อดังเนี่ยค่ะทำร้ายเด็กนักเรียนนะคะ
ยังถูกขยายประเด็นกันต่อค่ะลามมาถึงวงการบันเทิงนะคะ
เพราะเริ่มมีการไล่ลายชื่อของนักแสดงดังที่เคยเป็นสิทธิ์เก่าของโรงเรียนแห่งนี้นะคะ
แม้เธอจะเป็นสิทธิ์เก่านะคะแต่กับกรณีนี้ค่ะนะคะ
หัวอกคนเป็นแม่เธอก็เดือดเลือดขึ้นหน้าเลยคุณผู้ชม
ส่วนสำหรับฐานะสิทธิ์เก่าเธอก็บอกนะคะว่า
ทุกคนทราบดีว่าโรงเรียนนี้มีเครือข่ายหลายสาขามากนะคะ
ซึ่งที่เธอเรียนนั้นเป็นสาขาแรกยืนยันว่าไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
กระทั่งตอนนี้หลานเธอเรียนอยู่ก็ไม่มีเรื่องผิดปกติใดเลยค่ะ
ยืนยันว่าสาขาแรกไม่เป็นนะคะเพราะว่าทางบ้านแพทย์เรียนสารศาสตร์หมดเลย

ใช่ค่ะของแพทย์เป็นต้นๆสารศาสตร์พิทยาสารศาสตร์เอกตาสารศาสตร์วรนิเทศอะไรเงี้ย
จะเป็นวรมงคลจะเป็นประมาณสิบสาขาแรก

ผอดูแลทั่วถึงแล้วเด็กทุกคนจบมามี

น้องตอนนี้ลูกหลานแพทย์อีกสองคนก็เรียนสารศาสตร์พิทยายังยืนยันแพทย์ถามหลานตลอดไม่มีนะคะ
สำหรับคนบันเทิงที่เป็นศิษย์เก่าในเครือสารศาสตร์นะคะ ที่โซเชียลนำมาแชร์ค่ะ ก็มีทั้งคุณแมทภีรนีย์
จากโรงเรียนสารศาสตร์เอกตราค่ะ
ปรางกัณรันนะคะโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศบางบอนค่ะ
สาวพรีมระนิดาจากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศรังสิต